สุขสุขที่รัก
กลับมาพบกับศึกสุดที่รัก
ศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติก
ผสมแอคชั่นแบบหวานมันเสียว

และในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักมาสเข้ม
มาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้าน
กับศึกรักต้องอุ้มกันครับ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
เครื่องนี้ฮะ เครื่องพิสูจน์รักครับเครื่องอะไรครับ
ติกาศึกรักต้องอุ้ม

คู่รักที่ได้ผ่านมาเจอกับเครื่องพิสูจน์รัก
ฝ่ายชายต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้

และแผ่นป้ายเวลาอีกห้าแผ่นป้าย
หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย
ก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
ก็รับไปเลย หนึ่งแสนบาท
ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้
กับเวลาตั้งต้นที่ หกสิบ วินาที
และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้

ก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน

เกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที
ขออะไรคุณอย่างเดียวผมไม่เคยขออะไรคุณเลย

อย่าลีลาอย่าโม้มากนักเพราะว่าคุณจะหนัก

ไม่รู้ว่าเลือกเร็วถ้าเลือกเลือกพลาดผมทุ่มเลย

เงินเงินเงินเงินเงินเงินเงินเงิน
หาเวลาอย่างเดียว สาม สาม
หนึ่ง
สองสามโอ้มาละ
ตอนนี้หาเงินอย่างเดียวเลยครับหาเงินอย่างเดียว ห้า ห้า

สอง สาม ฟับโอ้เวลาอีกยี่สิบวิครับหนึ่งสองสามสี่ละหนึ่ง

ชัวร์นะหนึ่งนะหนึ่งชัวร์นะ

คุณเมฆจะเปิดได้ป้ายเงินรางวัลหรือไม่

หมื่น สองหมื่น สามหมื่นและเวลาที่เหลืออยู่อีกสามสิบวินาที
คุณเมฆวินัยไกรบุตรจะต้องถืออย่างนี้ไปอีก

และในตอนนี้คุณเมฆก็ต้องอุ้มครบ
ตามเวลาที่เหลือล่ะครับ
สี่สามสองหนึ่งวางได้ จริงเอาจริงเอาหมื่นเดียวก็ได้นะกลับบ้านอะ

ชนะแล้วอะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วแค่นี้ก็สนุกแล้ว
แค่นี้นี่เหมือนกับแบบว่า
แต่ว่าวันนี้คุณสะสมไปได้
หมื่นบาท เงินที่เหลืออยู่ไหนเงินที่เหลืออยู่ไหนอะ

อะ หมายเลขสิบคืออะไร

อะเปิดหาเปิดหาเงินมาเก้า

โอ้ยเวลาอีกดูสิ
ดีแล้วล่ะเงินอยู่ไหนอีก
โอ้ยเวลาอีกสามป้ายเป็นเวลาหมดเลย
ที่เหลืออยู่ครับสองกับสี่ไอ้สองกับเจ็ด
แน่นอนครับเป็นเงินนะครับหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งหมื่นบาทอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผม
อยากให้คุณหอมแก้มกันคุณหอมได้ไหม

เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยวออกไม่ได้

ขอบคุณนะครับคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับ
กับคุณเอ๋นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
มากนะฮะ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
กับศึกสุดที่รักนะครับเวลาดีครับ
คืนวันเสาร์นะครับสี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี
ก่อนจากกันอยากจะบอกทุกคนครับ
ที่ใดมีกิ๊กที่นั่นมีตายครับ

จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของคู่รักมาสเข้ม
ที่มาโชว์แมนแฝงความรู้ใจกันไปแล้ว
เสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองคู่รักนักร้องลูกทุ่ง
ยิ่งยงยอดบัวงามและยุ้ยญาติเยอะ
ที่ควงคู่หวานใจมาร่วมศึกพิสูจน์รัก
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ